อย่างที่เกิดกันไว้ค่ะเรื่องของเหตุทะเลาวิวาส
อันนี้เป็นเหตุทะเลาวิวาสของกลุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ย่านตลาดอุดมศุกร์สุขุมวิทร้อยสามเขายกพวกตีกัน
สาเหตุเพราะอะไรแย่งกันลูกค้ากันอ่าแย่งลูกค้ากัน
แล้วก็เลยมีการยกพวกตีกันนะคะแล้วตำรวจเนี่ย
พยายามที่จะเข้าไประงับเหตุเข้าไปจะไปห้ามปราม
ถามว่าเอาอยู่ไหมเอาไม่อยู่ยังคงคว่างปลาข้าวของ
แล้วก็มีการใช้อาวุธปืนไล่ยิงกันด้วยนะคะซึ่งคนโชคร้ายที่สุดเลย
คือหนุ่มเคอรี่ผ่านไปแถวนั้นโดนยิงเข้าที่ศีรษะ
จนถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ตำรวจอยู่นะเนี่ย โอ้โห นี่ไง เสียงในคลิปก็บอกว่าตำรวจอยู่นะเนี่ย
คือจะบอกว่า ใช่แล้วจะบอกว่าย่านอุดมสุขเนี่ยนะคะ สองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมือง
วันเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากนะเพราะว่ามันเป็นย่านตลาด
ย่านของกินคนไปซื้อของซื้อของกันเยอะมาก
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุชุลมุนที่เกิดขึ้นช่วงสิบนาฬิกาเช้าวันนี้เอง
กลุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างย่านตลาดอุดมศุกร์สองกลุ่มเนี่ย
เขายกพวกตีกันภายในซอยสุขุมวิทร้อยสามทับหนึ่งแล้วก็สองด้วยนะคะ
มีประชาชนแถวนั้นแหละที่เขาบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาไว้ได้
สองฝ่ายเนี่ยดูแล้วก็เห็นเลยว่าแต่ละฝ่ายหลายสิบคนค่ะ
มีอาวุธไม้ยาวรวมถึงปืนประจันหน้ากันแล้วกรูเข้าทำร้ายกัน
มีตำรวจอยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็เข้ามาห้ามปรามแต่ไม่เป็นผล
มีผู้บาดเจ็บและมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ
ตำรวจสนบางนาเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนายวีรวัตรพึ่งครุฑอายุยี่สิบปี
เขาเป็นพนักงานขนส่งของบริษัทเอกชนเคอรี่เนี่ยนะคะ
นอนเสียชีวิตอยู่บริเวณหน้าชุมชนซอยรุ่งเรืองหนึ่ง
เพราะว่าถูกยิงเหนือคิ้วซ้ายทะลุเหนือคิ้วขวาทะลุซ้าย
ใกล้กันพบปลอกกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่ค่ะ
นางแดงจิตกระแสแม่ของผู้เสียชีวิตกล่าวทั้งน้ำตาเลยนะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายกลับมาจากส่งของก็มากินข้าวที่บ้าน
แล้วได้ยินเสียงคนไล่ตีกันวิ่งกรูกันมา ห้าสิบถึงหกสิบ คนนี่แหละ
ระหว่างนั้นลูกชายออกมาขยับรถจักรยานยนต์ของตัวเองออก

กระสุนปืนเข้าที่บริเวณศีรษะล้มลงกับพื้น
ก่อนหน้านี้คู่อริทั้งสองกลุ่มเคยมีเรื่องกันในซอยนี้
ยกพวกไปตีกันหน้าวินจักรยานยนต์รับจ้างมาแล้ว
จากนั้นก็เข้ามาในซอยเป็นร้อยคน
ต่างคนต่างก็แรงแล้วค่ะเพราะว่าขัดแย้งกันมานานสะสมนะ
ไปฟังเสียงของแม่ผู้เสียชีวิตค่ะ
เนี่ยแค่จะมาขยับรถจักรยานยนต์ก็คงกลัวได้รับความเสียหายนะคะ
นางแดงก็บอกว่าภรรยาของลูกชายตั้งคันสี่เดือน
ลูกชายเป็นคนขยันทำมาหากินไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุกับลูกตัวเองนะคะ
ด้านพลตำรวจตรีมงคลวรุโนผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้า
ว่าเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งรายบาดเจ็บอีกสามราย
แรงจูงใจก็นี่แหละขัดแย้งกันระหว่างกลุ่มวินจักรยานยนต์นะคะ
จากบริเวณปากซอยสุขุมวิทร้อยสามทับหนึ่งทับสอง
กับกลุ่มวินหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
มีปัญหาในเรื่องการขยายพื้นที่วิ่งวินจักรยานยนต์
จากการตรวจสอบเบื้องต้นทั้งสองกลุ่มเป็นวินจักรยานยนต์ที่ไม่ได้รับอนุญาตให้วิ่งด้วยนะ
ตอนนี้ตำรวจมีข้อมูลผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้วแต่ไม่ขอเปิดเผย
มาให้ปากคำกันต่อไปด้วยค่ะเท่ากับว่าเป็นวินเถื่อน
ใช่ เลยอืม เป็นวินเถื่อนทั้งคู่แล้วก็ยังทำตัวเถื่อนทั้งคู่ด้วยนะคะ
ต้องแจ้งข้อหากันให้หนักแหละเพราะมีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยไปดู